คุณผู้ชมไปดูเหตุฆ่ากันตายนะคะสยองค่ะที่นครศรีธรรมราช
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ตำรวจก็ไปตรวจสอบพบศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะโอ้โห
ถูกแทงไส้ทะลักคุณภาคภูมิแล้วก็ถูกมีดปักอยู่ที่อก
แล้วคนร้ายก็หนีไปแล้วคนก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นญาติกัน
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะชื่อว่านายวิสิตศรีบัวอายุยี่สิบแปดปี
คนก่อเหตุคือนายประสิทธิ์สมสิริอายุสี่สิบห้าปีเขาเป็นญาติกันนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านเลขที่ หนึ่งสองเก้าทับหนึ่ง หมู่ห้า ตำบล
เสาเผาอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
คู่นี้เขานั่งดูทีวีกันอยู่ค่ะแล้วก็ทะเลาะกัน
แล้วก็นายบุญประสิทธิ์เนี่ยเหมือนกับอยู่ดีก็คลั่งขึ้นมาเอามีดแทง
นายวิสิทธิ์ที่เสียชีวิตอยู่เนี่ยนะโอ้โหนอนแบบไส้ทะลักอะคุณผู้ชม
มีดยังปักคาอกด้านซ้ายอยู่เล่มหนึ่งในบ้านเลือดหยดเป็นทางตามที่นอน
ตามห้องนอนนะคะเราทำเป็นภาพกราฟิกให้คุณผู้ชมเห็นเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
เหตุการณ์เริ่มจากนายบุญประสิทธิ์และนายวิสิทธิ์ดูทีวีกันอยู่บนเตียงในบ้าน
สักพักทะเลาะกัน นายบุญประสิทธิ์อยู่ดีก็คลั่งขึ้นมา
คว้ามีดปลายแหลมยาวประมาณศอกนึงนะคะ ไล่แทงนายวิสิทธิ์แทงเข้าไปที่ตัวเนี่ยห้าถึงหกแผล
นายวิสิทธิ์เองก็พยายามวิ่งหนีวิ่งออกมาที่ลานหน้าบ้าน
แต่ถูกนายบุญประสิทธิ์วิ่งไล่ตามเอามีดแทงที่ท้องจนไส้ทะลักออกมากองข้างนอกอะค่ะ
สยดสยองมากคุณผู้ชมเลือดท่วมตัวเลยนะ นายบุญประสิทธิ์เอามีดแทงแบบปักอกไปด้วยอะค่ะ
ปักคาอกเอาไว้เลยแล้วนายบุญประสิทธิ์ก็วิ่งหนีไป ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
เหตุการณ์โหดมากนะคะ ทางตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ พันตำรวจเอกโชคดีรักวัฒนพงศ์
ผู้กำกับการสพศรีชนตอนนี้ออกหมายจับนายบุญประสิทธิ์แล้ว
คาดว่าน่าจะยังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่เร็วนี้น่าจะจับตัวได้
จากการสอบปากคำญาติญาติของผู้ตายญาติเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ว่านายบุญประสิทธิ์เนี่ยเพิ่งออกจากสถานบำบัดยาเสพติดค่ะ
ออกมาได้ไม่นานอาการยังไม่หายดีแล้วก็มาอยู่ในบ้านหลังเนี้ย
เพราะว่าเขาเป็นญาติสนิทกัน หลังจากนั้นเหมือนกับว่าทั้งคู่เขานั่งดูทีวีกัน
อาจจะมีอะไรแบบทะเลาะกันขึ้นมาพูดจ้าไม่เข้าหูกันอะไรแบบเนี้ย
ทะเลาะกันขึ้นมานายบุญประสิทธิ์ยังแบบไม่หายขาดไงคะ
จากอาการเรื่องของการติดยาเสพติดแล้วก็อาการคลุ้มคลั่ง
ก็เลยมีอาการแบบกำเริบขึ้นมาอีกคลุ้มคลั่งขึ้นมาอีก
แล้วก็มาก่อเหตุนี้เดี๋ยวตำรวจบอกว่าจะรีบติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีให้ได้ ครับ